ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะปัญหาใหญ่ของผู้หญิงเลย
ตื่นมาเสื้อผ้าล้นตู้ไม่รู้จะใส่อะไรเหมือนเป้ยปานวาด
แต่ว่าเป้ยปานวาดมีวิธีการจัดการโดยการโละเสื้อผ้าบริจาคมันซะเลยค่ะ
ดีมากล่าสุดนะคะเธอขอโละเสื้อผ้าในตู้กองโตเลย
ขนบริจาคให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส
โดยโพสต์ข้อความเชิญชวนคนใจบุญว่ากำลังรวบรวมเสื้อผ้าไปบริจาคที่มูลนิธิกระจกเงาค่ะ
ปัจจุบันนะคะทางมูลนิธิก็มีทุนทำงานจากการบริจักษ์สิ่งของ
และนำไประดมทุนนำรายได้มาใช้ในหลายภารกิจด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือแล้วก็ติดตามคนหายกลับคืนสู่ครอบครัวนั่นเองค่ะ
ใครที่สนใจนะคะอยากจะร่วมด้วยช่วยเหลือกับมูลนิธิติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ซึ่งสาวกคนรักเป้ยต่างก็พากันเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญและชื่นชมในความเป็นแม่พระของเธอเป็นจำนวนมากค่ะ
คือคติประจำใจของผู้หญิงนะคุณโละออกไปเพื่อซื้อของใหม่

ถ้าเกิดว่าใครที่มีเสื้อผ้าล้นตู้หรือว่าสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วไปบริจาคกันได้นะคะ
วันนี้เหมือนกันดิฉันจะไปกับกิจกรรมนะคะบริจาคบราชุดชั้นในนี่แหละค่ะ
โดยมีคุณชมพู่ก่อนบ่ายมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าจะเป็นยังไงติดตามได้ในไลฟ์เฟซบุ๊คบันเทิงไทยรัฐนะคะ